เราจะต้องให้ หมอนะครับ
อ่าแล้วก็พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้า

มวลชนนะครับเข้าไปในพื้นที่นะครับแต่ขอความกรุณา
ขอขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ได้กรุณามาติดตาม
ทำข่าวเรื่องของเด็กพลัดหลงในไร่อ้อยจังหวัดสุพรรณบุรีในครั้งนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ